เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้นะคะ
มีคนร้ายไปจี้ชิงทองคำในร้านทองชื่อดังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะแถว
แถวพระรามสี่แล้วคนร้ายเนี่ยเข้าไปคนเดียว
แต่ลองสังเกตดูดีค่ะเขาเป็นผู้ชายแต่แต่งตัวเหมือนผู้หญิง
ใส่วิกผม ใส่ยกทรงด้วยอะ อ๋อทำให้ดูเหมือนผู้หญิง อ๋อเหรอ
พนักงานขายทองบอกว่านึกว่าสาวประเภทสองเขียนคิ้วทาปากทาตาเนี่ยค่ะ
พนักงานขายทองบอกว่าคือจำได้ชัดเลยเพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยมันแปลกมาก
เอาปืนไปแล้วก็จี้ชิงทองเอาปืนไปวางไว้บนเคาน์เตอร์ค่ะ
บอกว่าเอาทองมาไม่ให้ทองเดี๋ยวจะระเบิดร้าน
แล้วก็เลือกเฉพาะทองที่อยู่แถวด้านบนน้ำหนักเยอะไง
ด้านล่างอะสลึงหนึ่งสองสลึงด้านบนบาทบาทหนึ่งสองบาทเงี้ยอ๋อ
เลือกเฉพาะแถวด้านบนได้ทองไปเนี่ยนะโอ้โห
รวมมูลค่าเกือบสี่ล้านบาทอะทองน้ำหนักสองร้อยสิบห้าบาทอะ โอ้โห
เกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปตรวจสอบร้านทองนี้นะคะอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าย่านพระรามสี่
คนร้ายเอาปืนมาแล้วก็จี้พนักงานที่ร้านขายทอง
ได้ทองคำน้ำหนักสองร้อยสิบหกบาท แล้วก็หลบหนีไป ตำรวจก็ไปคุยกับ ครับ
พนักงานร้านไปถามพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์พนักงานร้านคนนี้ค่ะ
ชื่อว่านางจุธารัฐสายเท้าเอี้ยนพนักงานร้านทองออโรร่า
บอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคะใส่วิกใส่วิกจนเกือบจะปิดตาอยู่แล้วอะค่ะ
แต่งหน้าใส่ยกทรงด้วยครับแต่งตัวให้เหมือนผู้หญิงอะค่ะ
ใส่แมสปิดบังใบหน้า ใช่ โอ้โหมันปิดหมดเลยเนี่ยดูสิ อ่า
คุณจุธารัฐที่เป็นพนักงานร้านทองเนี่ยนะบอกว่า ก็นึกว่าเป็นลูกค้าปกติแหละ
ไม่ได้เอกใจอะไรแต่คนร้ายเอาปืนมาวางบนโต๊ะอืม
แล้วขู่ให้เอาทองเนี่ยใส่ถุงคนร้ายเตรียมถุงมา
แล้วคนร้ายก็เลือกทองเฉพาะอยู่ด้านบนเพราะว่าน้ำหนักเยอะ
แล้วก็บอกพนักงานขายทองว่าถ้าขัดขืนเดี๋ยวจะระเบิดร้าน อืม
แล้วคนร้ายทำท่าเหมือนมีระเบิดเหมือนมีอาวุธมาด้วยไง
พนักงานขายเขาก็กลัวหยิบทองใส่ถุงให้คนร้ายไปอะค่ะ
เดินเข้ามาก็เดินมาปกติแบบว่าไม่กระตุกกระตากไม่อะไรเลยค่ะ
เดินเข้ามาแล้วก็เอาปืนมาจ่อเลยอืม
แล้วก็บอกว่าให้ส่งทองมาอย่างเงี้ยเอาแล้วก็โยนถุงให้แล้วบอกว่า
เอาทองใส่ถุงให้ มันข่มขู่ยังไงว่าจะยิงอะไร
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ให้ถ้าไม่ให้จะนับหนึ่งถึงสามเมีย
กูจะวางระเบิดมันว่าอย่างเงี้ยมันเอามันเอาถุงน้ำมันใส่ก้อนหินไว้ข้างใน
แล้วมันก็วางไว้เขาแต่งตัวแปลกอะค่ะเขาแบบ เขา ใส่แบบปิดแมส
แล้วก็ปิดหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่ใส่วิกยาวมาแล้วแบบเกือบจะไม่เห็นลูกกระตาค่ะ
แล้วก็แบบใส่คล้ายใส่ยกทรงผู้หญิงด้วยอะ เนี่ยค่ะ
คุณจุธารัฐบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็สังเกตว่าคนร้ายคนนี้เดินวนอยู่หน้าร้านสองรอบ
ครับเดินวนอยู่เป็นชั่วโมงและจำคนร้ายได้ดีเพราะแต่งตัวผิดปกติ
ไม่เหมือนคนทั่วไปอย่างที่เขาอธิบายอะค่ะปิดบังใบหน้าหมดเลยอะ
หน้ากากอนามัยใส่วิกวิกผมก็โอ้ยมาบังตาไปข้างนึงอืม
คิ้วเนี่ยค่ะแล้วก็คิ้วเนี่ยดำเลยนะ
เปลือกตาสีแดงอะชักปืนออกมาแล้วก็พูดว่า
เอาทองเส้นละหนึ่งบาทและสองบาทใส่ถุงถ้าไม่ให้จะวางระเบิดร้านเนี่ยค่ะ
พนักงานขายเขาก็ตกใจนะหันไปหยิบทองใส่ให้
แล้วคนร้ายเดินออกไปจากร้านแบบใจเย็นเลยนะ
ทองไปน้ำหนักสองร้อยสิบห้าบาทถึงสองร้อยสิบหกบาทประมาณนี้ค่ะ ครับ
แล้วก็เดินออกไปจากร้านพนักงานเขาก็กดปุ่มนิรภัยเพื่อแจ้งตำรวจ
ลักษณะการก่อเหตุเนี่ยนะคะคาดว่าคนร้ายเตรียมการมาอย่างดี
เพราะเดินมาดูลาดเหลาก่อนด้วยอะค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยบอกว่าจากข้อมูลการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นคนร้ายน่าจะก่อเหตุคนเดียวนะคะ
ส่วนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่มีรายงานข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
บอกว่าคนร้ายเนี่ยจ้างรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ให้ไปส่งที่จุดหมายตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำ
ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะรถจักรยานยนต์รับจ้างคันนี้
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุก็แค่ขี่ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจตามการว่าจ้างปกติไม่ได้ร่วมกันก่อเหตุ
คือออกจากห้างไปก็ไปเรียกวินจอยอต้อง ตอนนี้ยังไม่มีความผิดปกติ
จากพยานที่ตำรวจนำมาสอบปากคำนะคะครับก็เลยเชื่อว่าคนร้ายวางแผนคนเดียว
ก่อเหตุคนเดียวและคนร้ายน่าจะยังหลบหนีอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
อืมตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งตามตัวนะคะ
แกะรอยเส้นทางการหลบหนีสั่งชุดสืบสวนเทียบเคียงแผนประทุศกรรมของคนร้าย
ในพื้นที่อื่นด้วยค่ะว่าในพื้นที่อื่นมีพฤติการของคนร้าย
ลักษณะคล้ายคล้ายกันแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอืมนะคะ คือนี่แต่งเนื้อแต่งตัวจนแบบ
คือรูปภัณฑ์จริงเนี่ยคือจะไม่รู้เลยไงใช่ไหม ใช่
ว่าสูงต่ำดำขาวอ้วนผอมอะไรยังไง อืมแต่งตัวให้ดูหนาหนา
ตัวหนาเสื้อไหมพรมอะไรแบบนี้ด้วย ก็จนกว่าจะตามพวกเสื้อผ้าพวกนี้เจอ นะคะ